เมื่อวานเกิดข่าวโอ้โหตกอกตกใจกันทั้งนั้นค่ะ
แล้วก็ข่าวนี้นะคะอยากเตือนภัยสายกินหน่อย
อย่าไปเลือกทานอะไรที่ไม่คุ้นเคยอาจจะแพ้หนัก
แล้วก็โดนหามส่งใช่โดนหามส่งโรงพยาบาลอย่างพี่โกติเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูภาพนะคะนี่เลย
ดูสภาพพี่โกติหน่อยคุณผู้ชมตาบวมฉึงเลยค่ะ
ตามภาพหน้าจอคุณผู้ชมตาแทบปิดไปแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วภาพที่เห็นเนี่ยคือพี่โกติเล่าเอาไว้นะคะว่า

ทานแมงป่อง แมงป่องสามตัวคุณผู้ชมตาปิดแบบนี้เลยค่ะ
ทานไปตอนสามทุ่มครึ่งวันก่อนเนี่ยค่ะปรากฏว่าตีหนึ่งรู้เรื่องเลยค่ะ
หนักจนต้องรีบไปโรงพยาบาลกลางดึกค่ะ

ขึ้นไปถ่ายละครต่อด้วยถ่ายรายการอีกหนึ่งรายการค่ะ
โกติก็เลยโพสต์บอกนะคะทุกคนที่เป็นห่วงว่าเออตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วแค่นี้เอาอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
แต่ภาพที่เห็นหน้าจอคือภาพที่เมื่อวานพี่ตามไปเลย
ไปอัดรายการครัวคุณต่อยนี่แหละค่ะอันนี้ภาพเก่านะ
คือปีที่แล้วเนี่ยแพ้แมงดาแกก็โชว์ให้ดูนี่แหละค่ะ
ซึ่งพอพี่ไปเจอนะคะคือต้องบอกว่าตาแกยังบวมอยู่นะ
คือเนี่ยตาฝั่งขวาคุณผู้ชม
แต่คือพี่โกะเขาก็ถ่าย ทำรายการเกี่ยวกับทานอาหารนะนะอาจจะมี อาการอาหาร แปลกๆ บ้างเออ ใช่ ใช่เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะตามันปิดปิดมานิดนึงเนี่ย เออ เนี่ยมันบวมอยู่นะคะ
คือแกก็เล่าให้ฟังนะคะว่าที่หลายคนก็จะด่า
คือแกไปถ่ายรายการแล้วปรากฏว่ามีการท้าให้กินแบบแมงป่องทอดสมุนไพร
จากจังหวัดนครสวรรค์แกก็ลองทานดูเพราะคนอื่นไม่กล้าทานเลยนะคะ
แล้วก็คือท้ายที่สุดก็เลยเป็นแบบนี้แหละค่ะ
ไปฟังเสียงพี่โกติกันหน่อยค่ะ สรรหากินไม่มีอะไรจะกินหรือไงนู่นนี่นั่น อยากจะอธิบายว่าไปอัดรายการ นะครับรายการหนึ่งเขามีเมนูเมนูหนึ่ง คือเมนูแมงป่องคั่วสมุนแมงป่องทอดสมุนไพรในรายการไม่ไม่มีใครกล้ากินนะฮะก็มีมีเราคนเดียวเราก็เอ้าเราเคย
ไม่ได้ซีเรียสจมูกตันหายใจไม่ออก แล้วก็หายใจได้ทั้งปาก แล้วก็ ไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยหมอเขาก็ฉีดยาให้
เป็นการแพ้แบบรุนแรงเหมือนกัน
อัปเดตเลยแฟนจะได้ใจชื้นว่าเราไม่เป็นอะไร

ค่ะอ่านะคะถามว่าเข็ดไหมกินอะไรพวกนี้

ค่ะเพราะรายการที่ต้องทำเป็นรายการกินเนี่ยนะคะ

แต่เมนูแมงป่องเนี่ยต้องพักก่อนนะคะ

แกไปกับหลานชายด้วยเกี่ยวไหม

หลานชายหน้าตาดีมากว่าจะถ่ายอยู่เออ
สิบสี่ อนาคตจะเป็นตลกดังตามพี่โกนะ

ชื่อจ๊อปจ๊อปส้มมั้งเจ
เปิดวาร์ปเลยเหรอได้เหรอนะคะ

ตอนแรกก็มีอาการเหมือนแบบมันหายใจไม่ออกนิดหน่อย
ก็นึกว่าแพ้ฝุ่นในรายการแต่ปรากฏว่าพอกลับบ้านมา

โดนบุ้งไปน้ำหรืออะไรก็ไม่รู้สักพักมันบวม แล้วแกก็หยุดไลฟ์ไปเลย ก็ก็มาถาม
หมอเหมือนกันนะคะว่าสรุปแล้วแพ้เพราะจากบุ้งหรือแพ้จากแมงป่อง หมอบอกว่าจริง ๆ แพ้ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ฝากเตือนคนดูทุกท่านด้วยนะคะ ว่าการที่เราแบบบางทีเมื่อก่อนเราอาจจะไม่
แพ้แต่ว่าปัจจุบันเราอาจจะแพ้ก็ได้

คุ้มกันในร่างกายบางทีก็อาจจะเปลี่ยนไปตามวัย
หรือว่าการพักผ่อนของเราที่อาจจะไม่มากพอก็ได้